จากสาวสวยมาต่อกันที่ตลกกันบ้างดีกว่า

พูดชื่อมาก็หาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
พี่แกบอกมายอมรับตรงเลยปีที่ผ่านมานี่นะ

ช่วงขาลงของชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับนักแสดงตลกพี่โจอี้กาน่า
หรือว่าโจอี้เชิญยิ้มนั่นเองคุณผู้ชม

พี่โจอี้เนี่ยบอกกับเรือนขวัญของเรานะคะ
ว่าชีวิตขาลงจริงแต่ว่าเป็นขาลงในช่วงโควิดที่ผ่านมานะ

แต่ก็มองอีกมุมนึงว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้มีงานทำเหมือนกัน

แต่ตัวเองในความโชคร้ายความเซ็ง

มีธุรกิจขายโรตี

รายได้ยังพอเข้ามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้อยู่

ที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจของพี่โจอี้ด้วยจ้า
บ่นเยอะมาก

เอาถ้าขาขึ้นก็ขึ้นหน้าผาดิ
ขาลงหมายถึงว่าอาจจะไม่มีงานอะไรอย่างนี้

โชคดีโชคดีว่ายังมีร้านครับ

ใช่ นี่แหละร้านนี้โชคดีช่วยเราเยอะ
โชคดีครับผมยังมีละครเล่นสองเรื่องก็โอเค ครับ อ่า ช่วงช่วง

ไอ้นู่นยังไม่มาครับ
มีรายการของอาหลองครับอาหลองภูมิจิตร
ไหนคนเครียดฉันไม่เห็นเลย

พี่โจอี้เขาก็สบายเข้าใจแบบธรรมชาติของโลกนะ
เจอวิกฤตแบบนี้ก็ฝ่าฟันกันไป
เป็นกำลังใจพี่ไปอุดหนุนโรตีชาชักของพี่โจอี้ได้